ศึกสายเลือดกันที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อย
คุณผู้ชมครับที่ดินเป็นสวนยางพาราสิบห้าไร่
มีพี่น้องสี่คนเขาก็ต้องแบ่งกัน
ตอนพ่ออยู่ไม่มีปัญหาแต่ตอนพ่อเสียชีวิตมีปัญหาซะแล้ว
พี่สาวสามคนตามน้องชายคนสุดท้องไปทำการรังวัดที่
เพื่อแบ่งกันเป็นสี่ส่วนแต่น้องไปถึงยังไม่ยอมแบ่งให้
เพราะตามที่ตกลงกันน้องชายต้องได้กรรมสิทธิ์ซะก่อน
ในการทำมาหากินสุดท้ายมีเรื่องมีราว
พี่สาวบอกว่าน้องชายจะไปบีบคอเขาก็เลยต้องป้องกันตัว
แต่ฝ่ายน้องชายบอกว่ากับพี่สาวกับพี่เขย
เอามีดไม่ใช่สิเอาไม้กับเสียนไปตีหัวเขา
ทำร้ายร่างกายเขาเลือดอาบก็เลยต้องไปแจ้งความเอาเรื่องกันแบบนี้
นะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าเมื่อวานครับนะ
ตัวคนเจ็บคือนายสุภเชษฐาวังแก้วอายุสี่สิบสามปี
เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพนดินแดง
บอกว่าถูกพี่สาวกับพี่เขยเนี่ยเอาไม้กับเสียมเหล็กตีศีรษะจนหัวแตก
ไม่พอใจเพราะเขาไม่ยอมแบ่งที่ดินมรดกให้
อันนี้ภาพต้องย้อเป็นสีเทาเพราะเลือดอาบเลยเวอะหวะเลยทีเดียว
คนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุพี่สาวทั้งสามคนของเขาโทรมาตาม
ให้ไปทำการมรวัตรที่ดินเป็นสวนยางพาราสิบห้าไร่
พอพ่อเพิ่งเสียชีวิตในพื้นที่บ้านทรัพย์คณิงตำบลโนนดินแดง
ต้องการจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนก็บอกพี่สาวว่ายังแบ่งไม่ได้สิ
เพราะว่าหลังจากพ่อเสียชีวิตเนี่ยตอนนั้นมีการทำบันทึกข้อตกลงกันเนี่ย
กับผู้ใหญ่บ้านเอาไว้แล้วว่าที่เนี่ยจะมีการแบ่งสี่ส่วนเท่ากัน
แต่ว่าในช่วงปีนี้หกสามถึงหกเจ็ดในสี่ปีนี้ตัวเขาเองเป็นน้องชายคนเล็ก
จะได้เข้าไปทำประโยชน์ที่ดินก่อนเพียงคนเดียวเท่านั้น
แต่พอครบสี่ปีแล้วเดี๋ยวจะจัดสรรแบ่งสรรปันส่วน
ให้กับพี่สาวทั้งสามคนเท่ากันให้ทำประโยชน์นะฮะ
แล้วก็มีการลงชื่อในบันทึกฉบับนั้นร่วมกันเรียบร้อย
อันนี้คือก่อนพ่อเสียชีวิตนะครับแต่หลังจากนั้นคุณผู้ชม
พอน้องไม่ยอมรังวัดตามที่พี่สาวต้องการ
พี่สาวสามคนโดยเฉพาะพี่สาวคนที่สามไม่พอใจ
น้องชายบอกนะพี่สาวคนที่สามเอาไม้ไผ่ตีเขา
เขาก็เอามือรับไว้ทันพี่เขยเห็นก็วิ่งตามมาช่วย
เอาเสียมกระหน่ำตีเขาอีกจนเขาเลือดอาบเต็มไปหมดเลย
ผมขอห้าปีแล้ว หลักฐานมันก็มีแล้วนี่มันก็มีแล้ว เจ้าเดี๋ยวเสาใหม่มาสี่ห้าปีมันก็ผูแล้ว ป
ผมก็เลยบอกว่าพูดถ้าผมผมจะแจกเองปันเอง ผมจะเอาไอ้เขามาแล้วก็วัดมีหมายหลอกไม่มีหมายเลข
ขับรถกลับออกมาให้ภรรยาทำแผลให้พาไปหาหมอเย็บไปหกเข็มคุณผู้ชมสุดท้ายนะ
ก็ต้องไปแจ้งความที่สพนดินแดง
เพื่อเอาผิดพี่สาวคนที่สามกับพี่เคย
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดบุรีรำนะครับ
เดินทางไปที่บ้านของพวกเขานี่แหละนะฮะ
แล้วก็ไปถามความจริงกับพี่สาวทั้งสามคนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พี่สาวคนที่ถูกน้องชายแจ้งความชื่อว่ากันนิกาอายุ สี่สิบหก ปี
ชี้แจงแบบนี้ว่าวันนั้นนัดกันไปทำเขตที่ดินสวนยางพาราในการปักหลักเอาไว้
เพราะว่าลูกสี่คนแน่นอนต้องมีสิทธิ์เท่ากัน
แต่น้องชายคนเล็กกลับไม่พอใจอย่างมาก
แล้วปรีเข้าไปทำร้ายตัวเขาด้วยการบีบคอเขาก่อน
ซึ่งไม่ตรงกันกับที่น้องชายบอกนะ
ก็เลยมีการตะโกนเรียกสามีที่กำลังใช้เสียมขุดหลุมฝังแนวเขตอยู่มาช่วย
สามีก็เลยเอาเสียมตีหัวไป
พี่สาวบอกว่าลูกของน้องชายนะส่งข้อความมาด่าด้วยนะ

ตอนนี้พี่สาวสามคนกำลังรวมตัวกันจะแจ้งความกับน้องชายดีไหม
นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องมีการเรียกทั้งสี่คนทั้งสี่พี่น้องไปคุยกัน
เพื่อหาข้อยุติร่วมกันในวันพรุ่งนี้
เอาจริงพี่น้องจับเขาคุยกันก็ได้นะคะ
เผื่อสถานการณ์จะดีขึ้นก็ได้นะคะ